รื่องของจีบผู้หญิงอะเออมันเป็นเหตุจริงนะ
คือเรื่องของผู้หญิงความหึงหวง
ผู้ชายคนหนึ่งไปจีบผู้หญิงจะไปขอเบอร์แม่ค้าขายยำขนมจีน
กลายเป็นว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เช็คหรือเปล่า
เขามีผัวแล้ว อ้าวผัวเขาหึงสิ เอานั่นไง

โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมลองไปดูนาทีช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ค่ะ
โอ้โหนั่นเลือดอาบพื้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือเลือดแบบท่วมตัว
อย่างที่บอกอาการสาหัสโดนแทงไปถึงห้าแผล

แทงตัวคนเจ็บห้าแผลแล้วตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือนาทีที่ทางด้านวินมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่กู้ภัยด้วยนะ
เพราะตอนนั้นเขาแจ้งเหตุแล้วระหว่างรอกู้ภัย

วินมอเตอร์ไซค์พี่คนนั้นนะคะพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนเจ็บ
แล้วพลเมืองดีก็มาลุมล้อมกันช่วยนะคะ
จริงคุณผู้ชมดูนะอันนี้คือเขาสลบไปก่อนรอบหนึ่งด้วยซ้ำ
แล้วเขาก็เหมือนรู้สึกตัวมือเท้ากระดิก
กลายเป็นว่ากู้ภัยมาถึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
อาการสาหัสนะคะนายคนนี้นะคะชื่อนายเอ็กซ์ค่ะ
ชื่อจริงว่านายอำนาจรุ่งเรืองอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกแทงตามลำตัวถึงห้าแผลเลือดท่วมเลย
แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินทรค่ะ
เหตุการณ์เกิดเย็นเมื่อวานนี้ตรงสามแยกกลางตลาดยงเจริญนะคะ
ในซอยศรีนครินทร์สี่สิบเขตสวนหลวงกรุงเทพ
ผู้ก่อเหตุคือในซันค่ะนายพิรพลนินคล้ายอายุยี่สิบแปดปี
หลังเจ้าตัวก่อเหตุแทงคนเจ็บแล้วก็หนีไปพร้อมกับอาวุธมีด
แต่สุดท้ายตอนกลางคืนค่ะคืนวันนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
เขาตัดสินใจเข้าไปขอมอบตัวกับตำรวจสนพระขนงนะคะ
พอไปมอบตัวเสร็จเขาก็เลยรับสารภาพแบบนี้
ซันบอกผมมาถูกหาเรื่องก่อนนะ
แล้วตัวคนเจ็บนายอำนาจก็มาจีบเมียผมไง
คือมาจีบเมียผมที่เป็นแม่ค้าขายยำขนมจีน
วันเกิดเหตุนายอำนาจเนี่ยมาหาเมียผมอีก
แล้วมาหาเรื่องผมพูดจาเยาะเย้ยถากถาง
เขาทนไม่ไหวค่ะเลยเอาอาวุธมีดวิ่งเข้าไป
แล้วก็แทงตัวในอำนาจเลยค่ะ
ก่อนที่เขาจะหนีหนีแล้วก็ไปล้างคราบเลือดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็เอามีดไปทิ้งอยู่ในคลองที่ซอยอ่อนนุชสี่สิบ
ก่อนที่ผมจะตัดสินใจมามอบตัวนี่แหละ
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยลงไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่วัดแห่งหนึ่งที่เขาบอกใช่ไหม
เขาไปวัดเขาไปล้างคราบเลือดอะไรต่ออะไรนั่นแหละ
ที่ซอยอนุสี่สิบสี่ค่ะก็เห็นเลยนี่นี่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันต้องสงสัย
ก็เป็นของนายสันนั่นแหละเข้าไปล้างคราบเลือดจริงในห้องน้ำของวัดตอนหกโมงครึ่ง

หลังจากนั้นใช้เวลาไม่นานเจ้าตัวก็ขี่รถออกมา
คุณวีรยุทธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรา
ไปดูที่จุดเกิดเหตุอีกรอบนึงค่ะในซอยศรีนครินทร์สี่สิบ
เห็นชาวบ้านกำลังช่วยกันล้างคราบเลือดของนายอำนาจนั่นแหละ
คนเจ็บที่ติดอยู่ตามพื้นที่นอนเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ
ภาพตอนต้นเลือดท่วมเลยใช่ไหม
ชาวบ้านต้องมาช่วยกันล้างคราบเลือดแบบนี้ที่อยู่บนพื้นถนนนะคะ
ส่วนร้านขายยำขนมจีนของเมียของคนก่อเหตุก็ปิดร้านค่ะ
ไม่ได้มาขายนะวันนี้คุณวิรยุทธ์บอกเราแบบนี้
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
เล่านะคะบอกว่านายอำนาจคนเจ็บอะ มายืนอยู่ตรงบริเวณถนน
ฝั่งตรงข้ามกับร้านขายยำขนมจีนของเมียคนก่อเหตุนั่นแหละ
ลักษณะแบบยืนเท้าเอวมาเลยกดอกด้วยทำท่าทางเยาะเย้ยอะ
เหมือนกับที่ตัวคนเกาะเหตุเขาเล่า
ผู้ก่อเหตุก็เลยเดินถือมีดข้ามถนนมาเลย
แล้วก็เห็นพยายามไล่แทงนายอำนาจวิ่งไปไม่ถึงสิบเก้า
วิ่งข้ามฝั่งมานะคะ ก่อนจะถูกทางด้านของคนก่อเหตุตามมาแทงแทงซ้ำหลายครั้ง
ตอนที่ถูกแทงไปแล้วว่าตัวคนเจ็บนายอำนาจดึงฝืนวิ่งต่อนะแล้วเขาก็ล้มลง
ชาวบ้านก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ
กอดอกเย้ยเขาอีกเขาอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเขามาโดดเขามาแทงกันฝั่งนี้ มาวิ่งไล่กันฝั่งนี้ แล้วเขาก็วิ่งกลับมา เนี่ยวิ่งไปทางนี้วิ่งตรงไปแล้วก็วิ่งกลับมาแล้ว ก็แล้วก็ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาล้มตรงนี้ครับแล้วคนนั้นก็วิ่งไปเลยครับหนีไปเลยน่าน่าจะไปแถวๆร้านโจ๊กฝั่งนู้นนะครับ น่าน่าจะแอืมครับ วิ่งวิ่งไล่ไปตรงไหนครับ อ๋อแล้วก็ไล่กันกลับมาเหมือน เดิม อืม ทงกันตรงนั้นครับ
ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
คือมีชาวบ้านคนนึงเนี่ย เมื่อกี้สักครู่พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาเห็นตอนที่จังหวะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแทงใช่ไหม
แต่ก่อนจะแทงกันเนี่ยแหละเราเองก็อยากรู้เหมือนกันมันเกิดจังหวะอะไรตอนไหนอะ
พี่รุจเรศค่ะเป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นแม่ค้าที่อยู่ตรงบริเวณนั้นพอดี
เล่าให้เราฟังแบบนี้ คือคุณนักข่าวอย่างนี้ก่อนเกิดเหตุอะนายอำนาจคนเจ็บอะเขาไปจีบแม่ค้ายำขนมจีนจริงๆก็เป็นเมียของคนก่อเหตุ
แล้วตอนนั้นอะโหมันพอดิบพอดีนะคุณมิ้นคือแม่ค้าเขาคุยโทรศัพท์กับสามีเขาค่ะ
แล้วเสียงอะคนเจ็บในอำนาจมันก็เข้าไปในสายอีก พอเขาได้ยินว่าอ้าวเมียตัวเองกำลังถูกเกี้ยวพาราสี มาที่ร้านเลยค่ะมีปากเสียงกันคนเจ็บคนก่อเหตุ
จังหวะเนี่ยคือพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟัง จังหวะมันแบบพอดิบพอดีมีรถเข็นขายมีดเข็นผ่านมาพอดี โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ
พี่เขาบอกพี่รุจเรศนะที่เห็นนะบอกคนก่อเหตุเลยไปซื้อมีดมาจากรถเข็นคันนั้นแหละที่เข็นมาขายมีด พอซื้อเสร็จก็เอามีดอันนั้นที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆไปไล่แทงนายอำนาจคนเจ็บเลยค่ะ
แต่เอาจริงนะพี่ดูแล้วนายอำนาจคนเจ็บเขาเหมือนสติไม่ค่อยดีหรือเปล่า
เพราะเขาเห็นว่าเพิ่งผ่าตัดสมองมา
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเขาสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ
แต่ชอบมาที่ร้านยำขนมจีนบ่อยๆก็แอบชอบแม่ค้านั่นแหละ อืม
ข้ามไปขอเหมือนไปขอเฟสเมียเขาอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้ว่าเมียเหมือนแบบว่าเมียเขาบอกว่าคุยกับผัวอยู่อะไรประมาณนี้

ก็คือมาเขาก็ไอ้นี่เลยซื้อมีด
พอดีมีมีลุงเขามาขายมีดเขาก็ซื้อมีด
แล้วเขาก็วิ่งแบบมันทะเลาะกันมาแล้วก็วิ่งมาแทงกันตรงหน้าร้านป้าขนมปัง
นี่พี่คนที่เห็นเหตุการณ์นี่ถือว่าเห็นละเอียดเลยนะ
เล่าตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาคุยโทรศัพท์กัน
จังหวะคุยเสร็จอะฝ่ายผัวได้ยินว่ามีคนมาเกี้ยวพาราสีเมีย
จังหวะนั้นอีกโอ้โหรถเข็นขายมีดมาพอดี
สุดท้ายคนก่อเหตุซื้อมีดแทงตัวคนเจ็บนะคะ ลูกชายของคนเจ็บนายอำนาจค่ะ
ชื่อนายรัฐศาสตร์อายุสิบหกปีเองยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะลูกว่าไงอะ
ลูกบอกแบบนี้ คือพ่อถึงแม้จะกลับมามีชีพจรแล้วนะ
แต่พ่ออาการสาหัสแล้วก็ยังไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ส่วนเรื่องที่ทางฝั่งคนก่อเหตุอ้างว่าพ่อผมไปจีบเมียเขา
ผมเชื่อว่าไม่น่าใช่ ผมว่าพ่อผมอาจจะแค่แซวเล่น
เพราะพ่อผมเป็นคนชอบพูดคุยกับคนอื่นแล้วก็แซวคนอื่นไปเรื่อย
เอามีดมาแทงพ่อผมแบบนี้ผมว่ามันเกินไป
เขาบอกว่าพ่อเราไปตามจีบผู้หญิงแฟนเขาอะเรารู้เรื่องนี้ป่ะ น่าจะแค่แซวมั้งครับ
อะไรนะฮะแซวแซวพ่อเป็นคนชอบแซวอย่างนี้หรอครับ
เราเชื่อว่าพ่อไม่ได้ไปจีบ อันนี้ไม่รู้บ้างครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะแต่คือจะตั้งใจไม่ตั้งใจยังไงก็ตาม
ก่อเหตุแทงเขาแล้วค่ะโดนข้อหาแน่นอนตำรวจแจ้งข้อหานะคะ
นายพีรพลค่ะคนก่อเหตุสองข้อหาคือเรื่องของพกพาอาวุธมีด
แล้วก็พยายามฆ่าข้อหานักนะนำตัวส่งฝากขังสารอาญาพระขนง